ว่าโอ้โหมีข่าวเศร้าในวงการบันเทิงแล้วพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือแล้วก็เป็นดาวร้ายที่ใครเห็นหน้าก็นึกออกครับ
อามานพ อามานพอัศวเทพ
ท่านเสียชีวิตอย่างสงบช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับด้วยวัย แปดสิบหก ปี คุณบินบรรลือฤทธิ์ครับโพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวการเสียชีวิต
ของอามานพอัศวเทพข้อความว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับการจากไปของอามานพอัศวเทพ
ส่วนรายละเอียดจะแจ้งให้ทราบอีกทีครับ
ต่อมาครับเพจดาราภาพยนตร์ก็เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของคุณเอ๋
ซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของอามนพที่ให้ข้อมูลว่า
คุณพ่อเนี่ยเพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อสิบหกตุลาคม
หลังจากนั้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคุณพ่อก็มีอาการปวดท้อง
พอไปตรวจพบว่ามีนิ่วในกระเพาะจึงเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษานิ่วในกระเพาะอาหารที่อักเสบ
และมีอาการติดเชื้อจนลามไปในกระแสโลหิต
ก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลทหารเรือครับ
แล้วเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมทางครอบครัวของอามานพก็นำร่างของคุณอามานพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเจ้าอามแขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยในกรุงเทพ
และช่วงสี่โมงเย็นก็มีพิธีรดน้ำศพ
และเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มได้จัดพิธีสวดพระอภิธรรมนับเป็นคืนแรกครับ
บรรยากาศในงานก็โศกเศร้าครับมีรุ่นน้องมีเพื่อนๆนักแสดงที่เดินทางมาร่วมงาน
และแสดงความอาลัยกับคุณมานพเป็นครั้งสุดท้าย
โดยเฉพาะนี่ครับน่าจะยังจำกันได้อาภัยโรจน์สังวริบุตรก็มาด้วยครับ ครับ